เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะ
มีรถเก๋งคันหนึ่งเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แล้วรถกระบะมาแบบเบรกไม่ทันเนี่ยเนี่ย มันเฉียดฉิวค่ะเห็นไหมคะเปลี่ยนเลนปุ๊บเขาเบรกไม่ทันเขาเบี่ยงหนี รถเขาเสียหลักแบบนี้เลยอะ แบบนี้ค่ะ แล้วในรถมีผู้หญิงท้อง

นี้นะฮะ นี่ค่ะ รถก็ไหลไปจน ไปต่อไม่ได้อะ นี่นะคะด้วยความตกใจ ครับ
เขาก็ขับมาในเลนเขาปกติแต่รถเก๋งเปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วเขาก็เบรกไม่ทันจริง
ถ้าจะเปลี่ยนเลนมองหน้ามองหลังให้ดี
ถ้าจะเปลี่ยนเลนก็ควรจะอยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะคะ
ดูจากคลิปก็จะเห็นนะคะว่ารถกระบะเขาอยู่ขวาสุดเห็นไหมคะ
รถเก่งจะเปลี่ยนเลนเข้ามารถกระบะเขาเลยแบบหลบอะ
แล้วเสียหลักเนี่ยค่ะความระทึกมันไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ
อย่างที่เห็นภาพที่มันต่อเนื่องไปรถมันไหลต่อ
ที่ไหลต่อแล้วก็ได้ยินเสียงในคลิปว่าเบรกอยู่ไหนเบรกอยู่ไหนอะ
คือโอ้โห เบรกมันเบรกไม่อยู่แล้วอะ
คือเสียหลักจนแบบแล้วรถมันไหลไปแบบนี้ค่ะ
แล้วตรงนั้นคือถนนสามเลนนะสามเลนนะ
ยังดีที่คันอื่นเขาแบบชะลอแล้วเขาก็เบรกทันไม่ชนคันนี้นะคะ
เสียงผู้หญิงคือเสียงคนท้องเจ็ดเดือนนะคะที่อยู่ในรถ
ต้องบอกเลยว่าก็ยังเคราะห์ดีที่เขาก็บาดเจ็บเล็กน้อย
ทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้ก็เลยหาข้อมูลให้เพิ่มเติมนะคะ
ก็คุยกับคนที่เป็นเจ้าของเฟสเลยแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เลย
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎาคมแล้วค่ะ
ภรรยาของเขาเนี่ยถูกกระจกบาดนิ้วมือเป็นแผลแค่นี้เลยนะคะ
ตอนนี้ภรรยาใกล้คลอดแล้วส่วนตัวคุณเยี่ยมเองก็มีอาการปวดหลังค่ะ
อุบัติเหตุเนี้ยไม่มีคู่กรณีรับผิดชอบ อ่า
ผู้เสียหายบอกไม่มีคู่กรณีรับผิดชอบแต่มีประกันไง
ประกันก็จ่ายค่าเสียหายให้ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลค่าซ่อมรถ
แล้ววันที่เกิดเรื่องตามคลิปภาพเนี่ยนะคุณเยี่ยมเนี่ยจ่ายเงินค่ารถที่ต้องมายกรถเขาออกอะ
พันจ่ายเอง ค่าซ่อมเนี่ยแสนสองนะคะ
แต่ยังดีที่มีประกันชั้นหนึ่งนะคะเขาก็รับผิดชอบให้ทั้งหมดนะคะเนี่ยค่ะ
คือโชคดีที่ไม่ได้ชนใครเลยแม้แต่รถคันที่เปลี่ยนเลนกระทันหัน
ไม่ชนใครเลยค่ะแต่รถของเขาคือพังไง
ใช่แต่คันนั้นที่เปลี่ยนเลนกระทันหันเขาก็ไปเลย
แล้วก็ไม่มีใครมารับผิดชอบอะไรให้เลย
จังหวะนี้ส่วนรถคุณเยี่ยมก็ลงนู่นเลย
แล้วข้ามเลนไปอีกฝั่งหนึ่งก็สามเลนอะรถก็เยอะอยู่
แล้วเบรกเบรกมันล็อกหมดมันก็เลยไหลไปลงข้างทางเลยฮะ